ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่

ทำไมอะ ทำไมอะไรเกิดขึ้น
เพราะว่ามดดำหน้าใหม่ จริงเหรอฮะไม่หน้าใหม่
จันทร์ถึงพฤหัสครับเราหลังรายการเดินหน้าประเทศไทย
วันนี้เรามากันเร็วสักนิดหนึ่งวันศุกร์หลังเคารพทงชาติ
แล้วก็แอปพลิเคชันของเราสามารถพูดคุยกับเราได้ทาง
รัฐแล้วก็ทางไลน์เนี่ยเราดูกันสดได้เลยนะฮะ
เที่ยงคืน กล้องอยู่นู้นคุณก้มมองอะไร
กล้องฉันอยู่นู่นเว้ย แล้วคุณก้มมองทำไมที่พื้น
ตุ๊ดเงียบ ตุ๊ด

สมควรแล้วที่ขนคุดอักเสบอะนะ

แล้ว เออแองจี้ที่เรามึงอย่าพูดนะพูดกูจะตบปากอีแองจี้ เขาดูเป็นปีๆแล้วเขารู้แล้วมัน
นอะ แองจี้ต่อไปเธอให้ฉันพูดทุกวันทุกวันฉันจะตบปากหล่อน ก็ ก็หนูไม่ใช่ได้พูดนะคะมีคนสั่งมาอีก คุณจะบอกอะไรถึงคนสั่งไหมคะ
เราต้องพูดทุกวันครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เราจะต้องพูดทุกวันนะครับ เพราะคุณผู้ชม แล้วรู้สึกคนสั่งเขาก็นั่งดูอยู่นะคะ โอเคค่ะ
เราจะได้มีแฟนใหม่ๆเข้ามาจะได้รู้เผื่อคนเพิ่งมาดูจะได้รู้ คนเราเนี่ยนะลิ้นมันสองแฉกคนเรา แต่คุณ
มีสุขเธอน่าจะแบบว่าอ่านข่าว มาดูข่าวแรกกันนะคะ เมื่อวานเธอไม่มา ครับ
มันอำเธอ ว่าเธอมีฉายาอะไร ทำไมอีกอะ ควายน้ำ ไม่ เมื่อวานเมื่อวานที่เขาพูดถึงเรื่องควายน้ำที่แบบ ฉันดูฉันบอกมดดำมันน่าจะ
น่าสงสาร ก็คือตายไงคือแบบ เออก็แบบคนที่พัทลุงเขาเรียกว่า มันตายเลยว่ายน้ำไม่ไหวพัทลุง
น้ำแต่คนกรุงเทพเขาเรียกมดดำ โอ้ทุเรศ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันไปทำบุญน่ะเธอ

เล่าเรื่องในหลวงตอนเดินเดี๋ยวเดินไปหาเองนะคะ

และครั้งนี้นะคะที่เรานำมาเล่านี่เกิดขึ้นที่อำเภอโนนไทย

รัศดรก็มารอเฝ้าเป็นจำนวนมาก
ขณะที่ประทับอยู่บนที่ว่าการอำเภอรัศดรก็จะขอนำของขึ้นมาถวาย

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็รับสั่งกับนายอำเภอว่า
ฉันจะลงไปหาเองไม่ต้องขึ้นมาหรอกให้เขาอยู่ที่นั่นแหละ
แล้วก็ทรงเสด็จลงมาเยี่ยมราษฎรอย่างใกล้ชิด
และทรงห่วงใยเรื่องการทำนาทรงสักถามเรื่องนี้เป็นพิเศษ
และมักจะรับสั่งถามว่า ฝนแรงขาดน้ำไหม
ชนประธานช่วยดีไหมนะคะ
ส่วนสมเด็จพระนางเจ้าก็ทรงทักทายกับรัศดร

ฉันมาช้าไปเพราะราศดรมากเหลือเกิน

ที่ไทยรัฐหน้าหนึ่งวันนี้ ลงแล้วนะฮะ

คือว่าจะถึงร้อยวันครบรอบร้อยวันสวรรคตนะ

จะไม่มีการเลี้ยงอาหารแล้ว
จะไม่มีการไม่ให้พวกจิตอาสาเข้าไปทำอะไรต่ออะไร

ก็รองผู้อำนวยการอำนวยการรักษาร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
ก็เปิดเผยว่ายังมีการแจกอาหารต่อ
เพียงแต่ไม่ให้ประกอบอาหารในบริเวณที่เคยประกอบ
และจะเน้นเรื่องการลดขยะเพราะตอนนี้ขยะเยอะมาก
เขาก็จะให้ไปประกอบที่

จะเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงดูแลเรื่องนี้
และขอย้ำเรื่องการใช้ทรัพยากรให้ประหยัดหน่อย
เพราะตอนนี้นะคะวันที่สิบที่ผ่านมานี่นะคะ
มีจำนวนขยะ สามสิบห้า ตัน
วันเดียวค่ะสามสิบห้าตันคุณพระช่วย
และย่อยไม่ได้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นคือพวกโฟม
ซึ่งน้ำเปล่าพวกนี้กล่องโฟมเป็นขยะถึงสามสิบห้าตันวันเดียว
นี่น่ากลัวมากนะคุณผู้ชมใช่เขาก็เลยจะจัดการจะจัดการให้ให้มันเป็นที่เป็นทาง
แล้วก็ขอความร่วมมือกับผู้ที่นำของมาแจก
ให้ใช้ขยะที่ย่อยสลายได้ใช่ค่ะ
บางทีเป็นกล่องกระดาษอะไรดีกว่าเขาบอกว่าโฟมเนี่ยเราตาย
เดี๋ยวนี้กระดาษมีแล้วราคาก็พอกัน
พอๆกันช้างอุ้งช้างอ้อย ใช้กระดาษดีกว่า

ช่วยกันลงหน่อยเพราะว่าเขาบอกเป็นสารพิษด้วยนะเวลาที่แบบว่าใส่ข้าวใส่อาหาร
แต่ก็เข้าใจพี่บางทีคนเขาก็แบบว่าเร็ว
แต่กล่องกระดาษทำรูปร่างเหมือนโฟมเลย

ไปหาซื้อตามห้าง ซุปเปอร์สโตร์ทั้งหลายมีหมด ดีกว่า
พี่หนุ่มเมื่อวานพี่เล่าเรื่องสาวธอมที่ถูกฆ่า

ศพเปลือยฝังดินนะฮะทอมเหยื่อแก๊งอม
ขิตเนี่ยนะฮะ คือตำรวจไม่เปิดเผยว่าสืบสวนยังไงนะ

คือนำชุดสืบสวนนำโดยพลตรวจตรีสุธี
รองพบชนได้ข้อมูลจากนายนิวัฒ

หนึ่งในผู้ต้องหาทีมอุ้มที่ให้การประโยชน์
ก่อนคุมตัวมาชี้จุดฝังที่รีสอร์ทร้างแห่งหนึ่งนะครับ
ในตำบลเกาะสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
โดยจุดเกิดเหตุนะครับพบแผ่นซีเมนสองแผ่น
นำมารองก้นหลุมหนึ่งแผ่น
แล้วก็ปิดด้านบนหลุมไว้อีกหนึ่งแผ่น
ก่อนจะทำการนะฮะเกลี่ยดินกลบทับซ้ำนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะต้องใช้เวลาขุดดินเนี่ย
ลึกปลาประมาณหนึ่งเมตรนานกว่าสองชั่วโมง
ก่อนที่พบชิ้นส่วนนะฮะเป็นช่องท้องขาตามลำดับ

เห็นรอยสักที่แขนนะฮะแล้วก็หลังนะครับเป็นเป็นรูปฤาษีอยู่ที่หลัง
ส่วนที่แขนเนี่ยก็จะเป็นรอยสักเหมือนแบบเป็นกราฟิกนะฮะ
แล้วทีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีพบรอยสักวงกลมที่แขน
โดยตั้งใจอำพลางคดีโดยการถอดเสื้อผ้าเหยื่อ
และนำร่างเปล่าเปลือยไปโบกปูนฝังดินเอาไว้
เพื่อให้ศพย่อยสลายไปตามธรรมชาติ
อย่างไรก็ตามนะฮะภายหลังการพบศพ
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำร่างส่งสถาบันนิติเวชวิทยานะครับ

ก็ นายบุญชูกำลังให้สัมภาษณ์อยู่
ซึ่งรู้สึกจะเป็นคุณพ่อแล้วก็บอกว่าตนเสียใจมาก
ที่มีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นนะครับบอกไม่น่ามาทำอย่างนี้กับลูกสาวตนเองเลยนะครับ
ก็ขอให้คนที่ทำได้รับกรรมไป
แล้วก็มีคนบอกอีกนะครับว่าลูกสาวเนี่ยเคยเล่าให้ฟังนะมีเรื่องทะเลาะกับฝ่ายหญิง

เขาบอกไปเอาเงินของผู้หญิงไปยืมเงินมาให้สี่
ตนไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนคืออันนี้เป็นเป็นมุมของ

เขาบอกว่าเหมือนประมาณว่าขอโทษนะฮะธอมคนนี้
ผู้หญิงเนี่ยไปยืมเงินของตำรวจมาเพื่อจะมาให้ธอมเนี่ยสี่ล้านบาท

ถูกต้องเขาบอกคนชื่อดาวเนี่ยไปยืมไปยืมมาให้คุณหญิง
นะฮะ แต่ทีเนี้ยระหว่างนั้นเนี่ยนะฮะที่มีการสัมภาษณ์เนี่ย แต่ตำรวจก็ต้องสอบ
นางสมพิษซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณหญิง
ก็ได้มีลักษณะคล้ายแบบ
พูดภาษาชาวบ้านนะฮะก็คือเหมือนกับลักษณะน้องผีเข้า

ในภาพนี้นะฮะเป็นภาพตอนที่สาวธอมเนี่ยออกจากอพาร์ทเมนต์
เพื่อที่จะเอาอาหารไปส่งให้กับแฟนสาวตัวเอง
ใช่ปรากฏว่าก็จะมีรถคันหนึ่งเนี่ยมาชน
แล้วก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากันแล้วก็พาขึ้นรถไปเลย
ระหว่างนั้นเนี่ยนะครับก็ได้มีการตะโกนบอกมาบอกว่า
หนูไม่ได้ทำผิดอะไรจะมาจับหนูทำไม
คนที่เป็นแม่ค้าอยู่แถวระแวกนั้นเขาได้ยิน
แต่เขาคิดว่าคงจะเป็นเรื่องของยาเสพติด
แล้วมีเหมือนกับเจ้าที่มาจับ
คือต่อหน้าคนเยอะเลยไม่ได้เกรงกลัวใดไม่ได้ทำลับ
ใช่แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากนี้พอตอนเช้าใช่ไหมฮะ
แฟนของสาวธอมคนนี้ซึ่งคุณดาวเนี่ยนะฮะก็ไปนั่งอยู่ที่ร้านนี้
ร้านของแม่ค้าคนนี้แล้วแม่ค้าเขาก็ถามบอกว่า
เนี่ยรู้ไหมว่าเมื่อคืนนี้ แฟนโดนจับไป แฟนโดนจับ
คุณดาวเขาบอกว่าอ๋อรู้แต่ว่าเขาคงไม่เอาถึงตายหรอกแค่เอาไปสั่งสอน
เฮ้ยแสดงว่าผู้หญิงก็รู้เห็นเป็นใจกันเหรอ
อันนี้คือเป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งทำให้นำมาว่ามาจับตัวคุณดาวไปแล้ว

คือคนที่มาจับเขาก็เหมือนแบบว่าเหมือนคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่

หรือสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ ทหารสองคน ใช่ค่ะตามข่าวล่าสุด เอาแล้วที่มา

ทีนี้มาเข้าแม่เนี่ยนะฮะสาวธอมเนี่ยก็ได้มีการเหมือนกับมาเข้าร่างนะครับ

หญิงไปทำอะไรให้มันอยากฝากสื่อให้ช่วยเสนอข่าวหน่อย

หลังจากนั้นเนี่ยญาติก็เลยนำพระมาแขวนคอนางสมพิษ
แล้วก็จุดทูบหนึ่งดอกพร้อมทั้งพูดปลอบใจจนอาการดีขึ้น

แล้วก็นายบุญชูก็เชื่อว่าเป็นวิญญาณของลูกสาวตัวเองเนี่ย

เขามีมาเข้าฝงเข้าฝันแม่เขาด้วยเหรอพี่
ถูกต้องมีมาเข้าฝัน ด้วย ที่แม่เขาบอกว่า

เพราะว่ารักษณะการฝังค่อนข้างอย่างที่พี่หนุ่มบอกว่า
จะไม่มีทางขุดขึ้นมาเพราะจะไม่มีกลิ่นไม่มีอะไร
นี่ก็มีหลายคนตั้งข้อสงสัยนะครับบอกว่า
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยน้องธอมคนนี้
นะฮะน้องหญิงเนี่ยขาดอากาศหายใจน่าจะถูกฝังทั้งเป็นหรือเปล่า
ปรากฏว่าได้มีการชนะสูตรในเบื้องต้นออกมา
น่าจะเสียชีวิตแล้วแล้วก็นำลงไปฝัง
ถามว่าเพราะอะไรถึงคิดอย่างนั้นทาง

สูดอากาศหายใจเข้าไปเพราะฉะนั้นดินจะต้องเข้าไปอยู่ในหลอดลม

ก่อน เมื่อกี้โทรไปหาคุณพ่อที่โรงพยาบาล

คือเราก็ติดต่อสอบถามว่าเบื้องต้นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้

ซึ่งกำลังแบบต้องรอการสรุปจากทางตำรวจ

คือตอนนี้ก็บอกว่าเพราะต้องการเอาร่างของน้องไปทำพิธีทางศาสนา
ถูกเพราะตายโหงด้วยใช่ไหมล่ะอย่างนี้เขาเรียกว่าตายโหง
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ถามว่าทำไมถึงรู้

ว่าแบบทรมานมากเอาหนูเอาหนูขึ้นจากหลุมทีหนูทรมานมาก
ซึ่งไปประกอบกับเพื่อนที่สนิทกันก็ฝันเหมือนกัน

เพื่อนสนิทของน้องหญิงก็ฝันเหมือนกัน
ฝันว่าตัวเองอยู่ในนี้มันอึดอัดเหลือเกิน

จนไปเจอผู้ร่วมคิดอีกคนก็ที่เขาให้การเป็นเป็น
ให้การแบบว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีก็

เป็นรีสอร์ทร้างปิดทำการมาได้ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้ว
แล้วก็ฝังลงไปเนี่ยสองเมตรแล้วก็ห่างจากแม่น้ำแม่น้ำแควร์นะ
ประมาณสามร้อยเมตรที่ฝังลงไป

ไม่รู้ดีด้วยว่าตรงนี้มีรีสอร์ทล้างนู่นนี่
เพราะว่ารู้สึกเขาจะเป็นคนในพื้นที่แถวนั้นแหละ

ว่าตรงนี้เป็นรีสอร์ทล้างตรงนี้อะไรยังไงอย่างนี้

เขาบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์แล้วแล้วก็
น่าจะเป็นวันนั้นที่แก๊งเนี่ยเขาเอาน้องเนี่ยไปฝัง แล้วก็ตอนนี้ไปเจอว่ามีรอยคราบเลือดเนี่ยติด
อยู่บนเตียงในในในใน ในรีสอร์ทนั้นน่ะในในบ้าน พักหลังหนึ่งเออกำลังกำลังดูอยู่ว่ากำลังตรวจอยู่ว่าเป็นเลือดของน้องหรือเปล่า รีสอร์ท รีสอร์ท ล้าง คือก็เป็นไปได้ว่าก่อนที่น้องจะตายอาจจะแบบว่าเอาไปสั่งสอนอย่างที่เขาแบบให้ให้ปากคำว่าเอา แค่ไปสั่งสอนไปตบหั อืม
แม้กระทั่งทางผู้กำกับบ้านโป่งที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันนะว่า
เขาอะ สั่งให้ไปจ้าไปอุ้มมาจริงแต่ให้ไปอุ้มมาแค่ตบหัวสั่งสอน
ที่เขาบอกไงเขาบอกเขาแค่ให้อุ้มมาแค่สั่งสอน
สั่งสอนเหมือนไปยุ่งกับเด็กเขาใช่ไหมถ้าสมมุติเราพูดกันภาษาชาวบ้านเลย
เหมือนไปยุ่งกับเด็กเขาแล้วก็มาเอาเงินเขาสี่ล้านบาท
เขาก็เลยรู้สึกว่าอยากจะได้เงินคืนก็เอาไปตบไปสั่ง
แต่ผู้หญิงเนี่ยแสดงว่าผู้หญิงก็ต้องรู้เห็นเป็นใจสิพี่ ต้องรู้สิ ต้องรู้สิต้องรู้ผมว่า เพราะว่าเช้ามาที่แม่ค้าก็ถาม
ว่าแฟนโดนจับไปผู้หญิงก็บอกว่า เขาแค่เอาไปสั่งสอน แต่ที่แปลกกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคือทีมนี้เขาเคยมาด้อมๆมองๆอยู่แถวนั้นสี่ห้าวันก่อน
แล้วก็เหมือนกับลักษณะว่าจะมาจับไปอุ้มไปทิ้งแล้วก็ไม่สำเร็จ
ก็เลยไม่รู้ตอนนี้ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะต้องมีคนชี้เป้าแน่เลยว่าน้องเนี่ย
กำลังมาเอาอาหารออกไปให้แฟนนะมาเวลานี้เวลานี้

อันนี้ไม่รู้อย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาไม่ใช่แล้วมาฟ้องคุณนะ
ไม่รู้พูดตามข่าว อ่านตามข่าวที่เขาบอกว่าที่แม่ค้า

ไปทำแผนประกอบแล้ว นะฮะ เออถูกต้อง เนอะ ดูสิ แต่ยังไม่ได้จับได้ทุกคนใช่ไหม มีภาพมี

คือผมบอกเลยนะคุณไปมองว่าเขาเป็นธอมแล้วคุณไปทำอย่างนี้ไม่ได้

เนอะจริงคือน่าสงสารอะ

แถวน้องแข็มเขตน้องแข็ม

ได้มีการขับขี่จักรยานออกจากด้านหน้าอพาร์ทเมนต์นะครับ

แล้วก็ขับมุ่งหน้าไปยังบ้านพักแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
ก่อนลงมือสังหารนะฮะหลังจากนั้นประมาณสองวัน

คือกว่าจะเจอนี่คือเจ็ดวันก็จริงนะ
ที่เขาบอกว่าถ้าตายใหม่เนี่ยวิญญาณยังไม่รู้ตัวเองตายไง
ต้องสามวันไปแล้วถึงได้มาบอกแม่บอกเพื่อนได้อันนี้

ครับ ยังจับไม่หมด

แต่จริงแล้วทั้งหมดเนี่ยเขาบอกเจ็ดคน

ถ้าเกิดเราเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ตอนที่มืดอยู่นั่นน่ะ
คือรถเนี่ยชนรถกระบะเนี่ยชน ชนให้ล้มก่อน

แล้วน้องก็มีคำพูดที่พูดออกมานะว่า

เพราะว่ากลุ่มนี้เขามาแสดงตัวว่าตัวเองเป็นตำรวจ

ส่วนพันธุรกิจเอกอำนวยพงศวัสดิ์นะฮะภูมิกับสพบ้านโป่ง
เนี่ยนะครับที่ตกเป็นผู้ต้องหาด้วยนะฮะที่จังหวัดราชบุรีเนี่ย
รวมถึงนางสาวกนิกากลุ่มรำหรือว่า นักร้องสาวคนสนิท
หรือว่าคุณดาวก็ยังให้การภาคเศษอยู่
โดยการยอมรับว่ามีสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับพันธุรกิจเอกอำนวยจริง
แต่ไม่มีส่วนรู้เห็นกับการก่อเหตุอุ้มฆ่าอำพลางศพนางสาวสุภักษรนะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่เองตำรวจเองจึงไม่นำตัวผู้ต้องหาทั้งสอง
ไปทำแผนรับสารภาพด้วย
ไม่ไม่เราจะรู้ได้ว่าเอาแค่ไปสั่งสอนถ้าไม่มีส่วนเกี่ยว
ก็นั่นไงก็นี่เป็นเรื่องที่หลายคนเขากำลังสงสัยว่า
ทำไมจะต้องเอาข้าวไปส่งให้ผู้หญิง

แต่เขาเจอศพอย่างนี้แสดงว่าทางลับเขา
ไหมว่าเรื่องนี้ต้องตรงไปตรงมา
เพราะว่าเป็นเรื่องที่สังคมจับตามองเยอะมาก
แล้วหนังสือพิมพ์ทุกฉบับขึ้นหน้าหนึ่งหมด
เพราะมันไม่ใช่คดีเพราะกว่าพ่อแม่ลูกก็หายไปหลายวัน

ก็เดี๋ยวทางคุณพ่อว่าเดี๋ยวขอเคลียร์อะไรให้เรียบร้อย

เนาะว่าลูกเขามาบอกอะไรบ้างอยู่ดีๆไปเจอศพได้ยังไง คือจริงๆแล้วผู้หญิงผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอะนะ
แล้วแบบโอ้โหไปอุ้มเขาไปทำเขาแบบนี้ผมว่ามัน
เป็นธอมก็แล้วแต่เป็นเพศอะไรก็แล้วแต่แหมคน
ไปฉันยังตามด่าอยู่ไม่ได้คืนเลย ใช่ไหมล่ะเต็มที่ก็ได้ด่าแล้วจะไปฆ่าเขาถ้าเกิด เราเขาจะฆ่าคุณนะ
ฆ่าเรากลับอะ คนเรามีอะไรกันก็ด่ากันดี ติดตามข่าวนี้ว่าจะประหารไหม

จับได้หรือยังก่อนเถอะตัวการจริงคือใคร

ฏิเสธครึ่งหนึ่งบางส่วนรับ
ก็ยอมรับว่าให้ไปอุ้มจริงแต่ไม่ได้ให้เอาไปฆ่าให้อุ้มเอาไปตบหัวอะไรอย่างนี้
ซึ่งมันก็ไม่รู้ดิผมว่ามันแปลก
ก็นี่ไงบอกว่าเขาให้การเป็น
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนว่าน้ำท่วมกันพอสมควร
แล้วก็จะมีการซ่อมรางรถไฟ
คุณดูนี่มีการซ่อมรางรถไฟนะฮะ

แล้วลักษณะเนี่ยคดเป็นงูเลยพี่
หลังจากโซเชียลเนี่ยแชร์กระหน่ำเตรียมเปิดเดินรถ
ถึงสถานีทุ่งสงศ์วันนี้นะผู้สื่อข่าวก็บอกเมื่อวานนี้
โลกโซเชียลเนี่ยได้มีการแชร์รูปรางรถไฟสายใต้เนี่ย
ซึ่งดูไปดูมาเนี่ย มันคด
ปกติเราจะเห็นทางรถไฟมันจะต้องตรง ตรงอย่างเดียว ตรงสิ

โอ้โหตายหนุ่มผู้จิตใจมั่นคง
สนุกตามที่เราเล่นกันนะเนาะ รถวิ่งไม่ได้เนี่ย โอ้ใครจะไป
วิ่งได้ป้า โอ้โหทายคดเหมือนใจโถหนุ่มหนุ่มใจพูดดี

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับเป็นช่วงทางรถไฟช่วงตลาดบางสะพาน
ถึงแยกวัดเข้าถ้ำม้าร้อง
นี่แรงน้ำเหรอเนี่ย พระ ถูก
ที่จังหวัดประจวบคิริขันถูกน้ำป่าซัดจนมีความเสียหายประมาณหกร้อยเมตร

เป็นผลทำให้หมอนไม้เนี่ยแล้วก็ลางคดบิดเบี้ยว
เป็นงูลูกคลื่นเป็นทางยาวเลยฮะ
ด้านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
คืบหน้ารางรถไฟบางสะพานโค้งแล้วมีการแชร์ในโลกออนไลน์นะ
ยอมรับว่าเป็นภาพจริงนะพี่ เป็น ภาพจริงๆ อืม

เออก็เขาบอกว่าจริงไงเขาไม่ได้ตอแหลว่าไม่จริงอีบ้า
อยากให้กลับไปที่รางรถไฟ

ภาพแต่งตกแต่งก็ไม่ได้เขาก็บอกเป็นภาพจริงแล้วเธอจะย้ำคิดย้ำทำเพื่ออะไรอีผี เออ เอาก็ภาพจริงใครก็จะเอาภาพนี้มาลงเป็นภาพกราฟิกหรอกโธ่ เขาก็ต้องซ่อมเธอ

โยธาเข้าไปปรับปรุงทางขาดระหว่างสถานีบางสะพานใหญ่
ถึงชะม่วงจังหวัดประจวบคิริขัน
แล้วก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะช้าสักนิดนึง

เขาถึงบอ กว่าจะหนักกว่าเดิม สิบห้าสิบหกนี่กรุงเทพก็จะโดนถล่มนะ
ใช่มันจะลุกใหม่กันมาตอนนี้อยู่ถึงเวียดนาม

แล้วก็มีการแชร์การเดินรถไฟขบวน เวียดนามอีกสองลูก

มีการแชร์การเดินรถขบวนรถโดยสารสายใต้วันที่ สิบสอง มกราคม
โดยขบวนรถไฟนะฮะบางแห่งไม่สามารถเดินทางได้

หนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพสุหายโกลกไปไม่ได้นะฮะ
สามารถเดินถึงปลายทางสถานีที่เนี่ย ทุ่งสง โอเค

ส่วนขบวนรถไฟเข้าสู่กรุงเทพหลายขบวนก็ยังไม่สามารถถึง
ตอนนี้เลยประจวบไปได้แล้วเดี๋ยวมาถึงบางสะพานไปได้ไหม
จริงเหรอเลยไปได้เขาบอกบางทีมันก็ยังไม่ถึง

ไม่ฮะทุ่งสงศ์อยู่ที่นคร
นครนครศรีธรรมราช
ก็เลยแสดงว่าเลยประจวบไปได้แล้ว

แต่มันก็เข้าแล้ว นี่ไงเข้าแล้วกำลังมาทางทางฝั่งเวียดนาม

ตอนนี้ไทยรัฐทีวีเชิญร่วมบริจาคช่วยภาคใต้นะคะ
ทานน้ำใจไทยช่วยภัยน้ำท่วม
ไทยรัฐทีวีขอเชิญร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือพี่น้องภาคใต้ที่ประสบภัยน้ำท่วม
โครงการทานใจไทยช่วยภัยน้ำท่วม
แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมทั่วประเทศเลยนะคะ
ถ้าหากว่าใช้ใช้บัญชีนี้นะคะ
ก็จากสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ สิบสอง จังหวัด
ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน สามแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้า ครัวเรือน
คนเป็นล้านเลยนะคะที่รับความเดือดร้อน
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ขอร่วมเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือผู้
ประสบอุทธกภัยภาคใต้ผ่านโครงการทานใจไทยช่วยภัยน้ำท่วม

ชื่อบัญชีใช้ทานใจไทยรัฐนะคะ
แล้วก็บัญชีออมทรัพย์เลขที่ตามนี้นะคะ
ธนาคารกรุงเทพสาขาถนนวิภาวดีรังสิต
แล้วก็ค่าธรรมเนียมการฝากเนี่ยไม่ต้องเสียเลยทั่วประเทศนะคะ
แล้วก็ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะนำเงินไปช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ต่อไป

รถไทยรัฐไปอยู่ที่นู่นเลยนคร
ไปไปเลยไปเลยเห็นแล้วเห็นแล้วถ่ายทอดมาจากที่นู่นเลยใช่ไหม
เอาละตลอดระยะเวลาสัปดาห์หนึ่งเหมือนกัน

จะมาเป็นพิธีกรรายการในไทยรัฐทีวีหรือเปล่า

อะวันนี้ก็ค่อนข้างจะแน่นอนมีรูปที่ออกมานะฮะ
เป็นรูปคุณจูเนีย
คุณจูเนียกับคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต

มาจัดรายการชื่อชูวิตตีแสกหน้า

โอ้หนุ่มฉันมันเป็นคนดีปฏิบัติดีอย่างเธอน่ะ

เธอเอ๊ะเธอเคยเป็นลูกค้าประจำเขาหรือเปล่าเธอเมื่อก่อนนี้

อย่างเงี้ยก็มีต้องอาบน้องอาบน้ำอาบท่าบ้างสมัยก่อน นี่เพราะฉะนั้นสองทุ่มสิบห้าที่เราติดตามกันว่า
เมื่อไหร่ที่คุณชุวิตจะมานั่งเป็นพิธีกรรายการจะเป็นยังไง
แต่ค่อนข้างจะที่จะแน่นอนแล้วฮะว่าคุณชุวิตจะมาเป็นหนึ่ง
ในพิธีกรไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง

ลองดูแถลงข่าวนี่คงเป็นภาพวันนี้ที่เกิดขึ้นมาครับผม
ช่วงหน้านะฮะพร้อมยกสินสอด หกพัน ล้าน
นะฮะถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยไปสู่ขอลูกสาวเป็นเศรษฐีชาวจีนนะครับ
ลูกสาวเขาก็สวยสิลูกสาวเขาเป็นเลสเบียน

วันนี้ สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส

เรื่องใหญ่แล้วที่จีนค่ะ
ครั้งที่ห้าแล้วที่เกิดไข้หวัดนกระบาด

ระเบิดอะไรระบาด ที่ฟาร์มแห่งหนึ่งเป็นฟาร์มห่าน ระบาด
ซึ่งเมืองหยวนเจียงที่เขาประกาศเนี่ยนะคะ
มีประชากร เจ็ดแสน คน
แล้วตอนนี้ต้องกักกันสัตว์ปีกเพิ่มอีกเป็น สองพัน กว่าตัว

ปีที่แล้วเนี่ยเดือนตุลาที่ผ่านมา
เนี่ยนะคะก็กักเอาไว้ตั้งแสนกว่าตัวเช่นเดียวกัน

ยังกักไว้ว่าไม่ ไม่ให้เออไม่ ให้ขายไม่ให้ซื้อไม่ให้กิน ว่ามันเป็นหรือเปล่า

เขาบอกคณะกรรมการวางแผนครอบครัวและสุขภาพของจีนแถลง
แถลงเมื่อวานนี้ว่าในเดือนธันวาเนี่ย
มีผู้ป่วยไข้หวัดนกเนี่ยนะฮะ

เขาต้องสั่งแล้วก็ระงับทั้งหมดเลย

การค้าสัตว์ปีกในมณฑลนี้นะฮะ
เขาว่ากลัวมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนี่เลย
กระทรวงกระทรวงเขาประกาศว่า เนี่ยเนี่ยวันที่นี่เขาเพิ่งประกาศเมื่อวานนี้ นี่เพิ่งกลับมา
วันที่สิบเอ็ด วันซืนวันซืน วันอังคารก็ผมผมไปผมไป

ไปมาเก้าเสร็จผมก็ข้ามไปฮ่องกงใช่ไหม

ไม่เพิ่งกลับมานี่เองไปกับมดดำมาเนี่ย
มกรา คือตอนธันวาเขาประกาศว่า มกราเนี่ย แหละใช่ไป เนี่ยอาทิตย์ที่แล้วนะ
ได้ผลไม่มีอะไรเลยควบคุมได้

เรียกพี่มดดำ โอ้พี่ตบปาก

ยังไม่มาฮ่องกงแต่ว่าเขตนั้นมันใกล้เกาหลี
ฮ่องกงยังไม่ถึงคนละฝั่งเอ้ยคนละคนละส่วน
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนเลยเนาะ
แต่ที่แน่นะฮะอันนี้มาแน่
ศรษฐีฮ่องกงลั่นพร้อมยกสินสอด หกพัน ล้าน ให้หนุ่มที่แต่งงานกับลูกสาวเลสเบี้ยน เขาบอกซีจิวเจ้า ซีจิวเจ้า โอ้ตาย ใครคือซีจิวเจ้า
ก็นี่ไงเศรษฐีฮ่องกงคนนี้ไง เขาเป็นเขาเป็นนักธุรกิจหมื่นล้านชาวฮ่องกง โอเค พูดเหมือนรู้จักเขาด้วยซีจิวเจ้า เขาเป็นญาติกับเธอเหรอ ไม่ได้เป็น
อยากเป็นมากนะฮะพร้อมยกสินสอดหกพันล้านบาทให้กับหนุ่มใดก็ได้นะฮะ
ที่มาตามขอจีจี้เจ้า
ขอดูหน้าบุตรสาวนี่หล่อ ลูกสาวนาง
สเบียนนะฮะ ลูกสาวนางก็รวยอยู่ แต่งหน้านะ
ก็ดูไม่ใช่เป็นธอมแท้เนอะ
เหมือนผู้หญิงเก๋

สำหรับเจ้าพ่อนักลงทุนผู้ร่ำรวยมหาศาลชาวฮ่องกงนะฮะซีซิลเจ้า
ซึ่งหลังจากที่เขาออกมาประกาศชื่อในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ
บอกว่าจะเสนอสินสอดเป็นเงินจำนวน หกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ

ที่สามารถตามพิชิตใจจีจี้เจ้าลูกสาวของเขาได้นะครับ
ซึ่งมีรสนิยมนะครับชื่นชอบเพศเดียวกัน
เฮ้ย สวยอะ โอ้ยมันก็ก็ไม่ได้
อันนี้ปีห้าห้านะแต่ล่าสุด มีผัวแล้ว
พร้อมเสนอสินสอดนะครับเพิ่มอีกสามเท่า
ปีผ่านไปไม่มีใครมาขอ
นะครับเขาบอกเป็นเงินหกพันล้าน
ว้าย เออ
ซิจิลเจ้านั้นมีความปรารถนาอย่างมากที่จะเปลี่ยนใจลูกสาวสุดที่รัก
ให้กลับมาเป็นหญิงแท้นะครับถึงแม้ว่าจะทุ่มทุนเท่าไหร่ก็ยอม
ซึ่งอย่างที่กล่าวก่อนหน้านี้นะครับว่าปี ห้าห้า ซีอิ๊วเจ้าเนี่ยนะครับ
ได้ออกมาประกาศหาลูกเขยพร้อมสินสอดจำนวนมหาศาล
ตอนนั้นก็มีหนุ่มมากมายนะครับเสนอตัวเนี่ยประมาณสองหมื่นกว่าคน
สองหมื่นคน แต่จีจี้ ไม่ชอบ ซีซิเจ้าไม่ชอบจีจี้ จีจีเจ้า
จีจี้ไม่ชอบยังชอบดนตรีไทยอยู่

นะครับซึ่งคบหาดูใจอยู่กับแฟน
เขาคบหาอยู่กับแฟนสาวเขามาเก้าปีแล้ว
แล้วก็เซโนไม่ยอมปฏิเสธนะฮะปฏิเสธไม่ยอมแต่งงานกับใครทั้งนั้นนะครับ
เวลาผ่านไป สอง ปีตอนนี้เนี่ยให้เป็น สอง เท่าเลยนะฮะ
ล้านดอลลาร์เป็นเงินไทย สี่พัน กว่าล้าน

เหมือนเราจะไปมีเมียอย่างนี้เนาะมันก็ทำไม่ได้หรอก
จี้เหมือนแม่เธอสมมุติแม่เธอยกที่นาให้คนที่แบบมีใครผู้หญิงคนไหนได้เธอทำผัวอย่างนี้

ล่าสุดนี่เขาบอกเขาบอกเลยเนี่ย๑แปดสิบล้านดอลลาร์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
ฉันไม่ได้ ฉันพูดแทงไม่เป็น
รั้งหนึ่งคุณเคยโดนมอมเหล้านะฮะอยู่ที่อาบอบนวดนะ

ก็ฉันไปวิ่งไล่เด็กเสิร์ฟไงเธอ
เพื่อนฉันก็อุบาทพาฉันไปโพไซดอน

ไม่อยากไปบอกอย่าไปบอก
ปุ๊บแล้วก็เอาไวอาก้าให้ฉันกิน

บ้า
คืออันนี้จีจี้จะต้องชอบด้วยไม่ใช่

ที่สามารถมาพิชิตใจลูกสาวเขาได้ ใช่ไม่ใช่แบบว่า
เขาก็จะให้๑๘๐ล้านดอลลาร์

เป็นธอมแต่เขาเป็นเลสเบียน
เป็นผู้หญิงนี่แหละแต่ชอบผู้หญิงด้วยกัน
ไม่แต่งชาย ใช่ไหม หุยหุย ไม่เอาดีกว่าฉันเอาเรื่องนี้ดีกว่านั่นนั่นไกลไปแล้ว เมืองนอกนี่คุณซูซี่เธอ คุณซูซี่แม่ อะไร ซูซี่อะไร
ของพี่ดอนธิระธาดา เออเออเขาเพิ่งเลิก
กับพี่อะไรไปนะ เออที่พี่มีหนวดพี่ พี่ปู่สมเฝ้าทรัพย์

เหรอ นี่ไงวันนี้ฉันไม่ได้เมานี่ไง

มกันนี่อย่าเพิ่งตัดสิน

แฟนเขาเธอนี่ไง ขยายดูหน่อยสิ
คุณแม่มันไม่ใช่ภาพใหม่ว่าหนูเข้าไปดูเมื่อสองเดือนที่แล้วแล้วค่ะ อุ้ยแต่ โชว์ เหนือ แอนจี้อ๋อเหรอก็นี่ทำไมเนี่ยนี่ไง เธอ เธอ คนนี้เขาทำงานอยู่พารากอนไม่ใช่เหรอ เขาคือใคร ใช่ก็มีคนรู้จักเยอะเวลาให้ให้อยู่หน้าไหน
รู้ให้นั่นมาแล้วคุณซูซี่โทรมาหรือเปล่าคะ อะไรไหนไหนเล่าสิ ยัง ยังไงคุณ
เขาเลิกกันไปสักระยะหนึ่งแล้วเพราะว่าอยู่ดีอะ

เขาก็ถามว่าทำไมเขาบอกเลิกกันมาหนึ่งปีแล้ว
ทำไมนักข่าวก็ไปถามอีกว่าทำไมคุณซูซี่ถึงเลิกกับพี่วิทย์
เขาบอกสำหรับพี่วิทย์เนี่ยก็คือเอาไปให้พ่อแม่ให้ยืมยืมแล้วลืมบอกคุณซูซี่
แล้วก็ทุกปีเนี่ยคุณซูซี่เขาก็จะถามเขาก็จะถามแต่ก็ได้
คืนเขาก็ไม่ได้ของไม่ได้หายคือเอาไปยืมไปยืมให้พ่อแม่ไปใส่ไปงานเขาก็ว่าอย่างนี้แต่ปุ๊บทุกปีอะ
ก็จะถามคุณวิทย์เนื่องจากคุณวิทย์เนี่ยอายุน้อยกว่าเขาตั้งเท่าไหร่
สามสิบสี่สิบปี เออ สามสิบสี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณซูซี่เจ็ดสิบกว่าโอ้ยหลายปี คุณวิทย์น่าจะอายุเท่าผม
เขาทุกปีก็บอกทุกวันปีใหม่เนี่ยเขาก็จะถามคุณวิทย์ว่า
ชื่อคุณวิทย์ใช่ไหมว่าพร้อมจะไปมีคนอื่นหรือยัง

เพราะเขาก็รู้ว่าแต่เขาอยู่ด้วยกันมาสามสิบปีนะพี่
แต่คนนี้ทุกคนเคยเห็นบ่อยไปฮ่องกงไป

แต่เขามีแก๊งไปด้วยกันเขามีเป็นแก๊งแบบหุ่นกำยำนะคะคุณแม่
เอ๊ะทำไมกล้ามทำไมกล้ามเขาใหญ่ขนาดนั้น เขาคงเล่นฟิต
เขาบอกเขาทำแองจี้เขาทำงานอยู่ไม่ปิดไม่ปิด
เธอเมากับฉันก่อนเขาเขาทำงานอยู่พารากอนใช่ป่ะ

นิดเดียวอันนี้ได้นิดเดียวนะคะสามสิบวิ
คุณไม่ต้องคุณเอาแค่ตามความเข้าใจของคุณน่ะ
ไม่ต้องอ่านเอาตามความเข้าใจ

ในที่สุดเนี่ยก็มีการเอาเก้าเกจิอาจารย์ดังเมืองลับแลเนี่ย
ปลุกเสกป้ายทะเบียนรถเลขสวยหมวด
คือสวยแพงอยู่แล้ว แถมมาทำพิธีอีก ถูก
แล้วก็ ทำพิธีกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย

ขนส่งจังหวัดอุตรดิษฐ์เนี่ยพร้อมเจ้าหน้าที่เนี่ยก็นำแผ่นป้ายเนี่ยนะฮะรถเลขสวยเนี่ย
หมวดอักษรกไก่ชชิงอุตรดิษฐ์จำนวนสามร้อยหนึ่งเลขหมายเนี่ย
จัดเรียงอย่าง สวยงาม แล้วทุกทุกอันนี้คือยังไงรู้ไหม เลขหนึ่งหมดเลย

งสายสิน แอนเด่นก็ไม่จบอีก เลขเบิ้ลเลขตอง
ก็ต้องมีบายสีเป็นบายสีหัวพญานาคเก้าเสียนเก้าชั้น

เชื่อมต่อไปยังหลวงพ่อเพชรพระคู่บ้านคู่เมืองอุตริต
องค์พระประธานในพระ อุโบสถเนี่ยนะฮะ โอ้โหนี่นี่นี่ดูรูป
ยังไม่หมดเอาพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของอุตรดิษฐ์เนี่ย
วัดท่าไม้มาปลุกเพื่อความเป็นสิริมงคล

ไม่ใช่หลวงพี่อุเทนเขาเชื่อว่าทุกวันนี้คนที่ประมูลทะเบียนนี้ไปเนี่ยก็จะได้
ขับรถคันนี้ได้ทะเบียนนี้ก็จะร่ำรวยเฮงเฮงเฮงเฮงก่อนเปิดกลับมา โอเค ปิดเบรกช่วงหน้านะครับ คุณวุ้นเส้นนะฮะ ไม่ได้
บอกว่าไม่ได้แย่งแฟนน้ำชา

มีข่าวไปบอกว่าเขาไปแย่งแฟนน้ำชา
นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ จากเนื้อแฟนน้ำชา
สนุนโดย All New Innova Crysta กลับมา ครับผม

คุณโทรหาใครไม่ใช่ฮะพอดีมีสายเข้า
อ้อย ไม่ใช่ชื่อคุณอ้อฝ่ายขาย
คุณอ้อครับเดี๋ยวพี่โทรกลับนะครับไปถามคุณเจนนี่ จริง
วุ้นเส้นสักนิดนึง เรารับโทรศัพท์
ว่าไม่ได้เจอกันนานก็คิดถึงชาคิดนั่นแหละก็ห่วงใย
แต่พอไม่พอใจเหลือกันว่าอยู่ดีเนี่ยถูกไปโยง
ว่าที่ไม่คืนดีกับชาคิดเพราะว่าไปเป็นไปกิ๊กกับแฟน
บอกว่าเฮ้ยพูดตรงไม่ใช่แนว
แล้วก็เลิกกับคนนี้แล้วก็จะต้องไปมีกับคนนี้
แอบจิกคนคนเขียนข่าวด้วยเฮ้ยเขียนข่าวแบบมีสติสักนิดนึง
คือเรื่องของเรื่องคือไอ้เรื่องที่แบบว่ากับชาคริสก็คือบังเอิญเจอ
คนเราเคยเป็นแฟนกันมาก่อนก็คุยกันได้
วุ้นเส้นเป็นคนคนหนึ่งนะที่เป็นแฟนกับใคร

เขาบอกว่าเรื่องนี้ก็ยังตรงนี้เขาเรียกเป็นแม่ม่ายไหม

สามีหย่ามีม่ายสามีตายและม่ายอะไร

อืม
คือเรื่องของเรื่องก็มีคนเอานางไปโยง

ก็ฉันก็ไม่รู้ฉันก็ไม่ตัดสรู้ฉันก็ไม่ได้ไปเดินไปนอนใต้เตียง
แล้วเขาดูว่าเขาทำอะไรกันเนาะ เข้าใจ กลับมาที่ข่าว

ใครใครใครฉันจะไปตรัสรู้ไหมล่ะเรื่องตัวเองฉันไม่ค่อย ก็เห็นคุณพูดคุณพูด ไม่ก็เขาบอกเขาเขาใครเลยคนนี้ มีความสุขไหม เอาอีบ้า เออ นี่คือเรื่องมันเกิดขึ้นว่าเนี่ยครับ ไฮโซโพกกับวุ้น
แบบว่าเขาเอียงอยู่นั่นคือ ก็เป็นกลุ่ม
พิตต้งพิตต้าไปกันหมดนี่เห็นไหมล่ะ
ใช่เขาเหมือนคนในงานก็จับตาว่าทำไมดูสนิทกันเกิน

ฉันก็รู้จักหมดนะใช่ไหมกลุ่มทั้งหมดก็รู้จักกันหมด

เออก็รู้จักแต่เราก็ไม่เห็นจะเป็นจะต้องแบบว่าเนาะ
แต่บางคนเขาอาจจะไม่รู้ไม่เข้าใจก็อาจจะไปจับประเด็นอะไรอย่างนี้
บอกเดี๋ยวก่อนนะนี่อายุเท่าไหร่แล้ว

แล้วนี่ก็เป็นพี่ก็ไม่ใช่แนวว่าเลิกกับคนนี้
แล้วต้องไปเอาคนนู้นโตแล้ว เราไม่ได้พร้อมเรื่องความรักนาง
แตงโมเขาบอกว่าเขาจะไปเอาซิลิโคนออกจากหน้า

คนก็เลยเข้าไปแซวว่าอ้าวไหนบอกว่ามีลูกแล้วไม่ถ่ายเซ็กซี่หวือหวา
เขาบอกว่าถ่ายแบบไม่ได้เอาตังค์เนี่ยถ่ายแบบเอาตังค์เนี่ยไม่เอาเข้าใจนะ
ไม่ได้อยากเป็นเซ็กซี่สตาร์แต่ว่าไม่ใช่ไม่อยากเป็นคนรูปร่างดี
คือฉันรูปร่างดีฉันถ่ายลงไอจีมีอะไรไหมอย่างนี้

เขาถามเรื่องนั้นเลยนะผู้กำเกี่ยวกับเรื่องอุ้มฆ่าสาวหล่อ เอ๊ะแล้วของคุณมีอะไรคืนนี้มีไหม

ใช่ ทอล์กทะลุดาว ทะลุดาวอีบ้า คุณเนี่ยนะเอารายการคุณให้มันรอดก่อนแล้วคุณค่อยไปพูดถึงรายการอื่น

แล้วก็ส่วนเรื่องรักที่หลายคนอยากจะรู้

ช่วยบอกให้หมอลักษณ์เขาเปลี่ยนการแต่งตัว

พรุ่งนี้คุณมาวิเคราะห์ตัวเลขใช่ไหม?

วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกับ